ต้องเพราะมีเรื่องของไฟไหม้
เป็นไฟไหม้กาซิโนแห่งหนึ่งที่ปลอยเป็ดนะครับ
คุณผู้ชมไม่ก็เกือบหนึ่งชั่วโมงทีเดียวนะครับ

ก็ทำให้คนที่ไปที่นั่นก็ต้องหนีตายออกมากันโอละหมานทีเดียวครับ
ไปดูเหตุการณ์นี้ข้ามไปดูที่ฝั่งปลอยเป็ดกันก่อนนะครับ
เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่เกิดเพลิงไหม้บ่อนกาซิโน
หลังบ่อนคราวกาซิโนของปลอยเป็ดจังหวัดบันเตียเมนเจยนะฮะ
กัมพูชาอยู่ห่างจากพรมแดนอลัญญประเทศจังหวัดสาแก้วไปประมาณหนึ่งร้อย ห้าสิบเมตรนะครับ โอ้ไฟไหม้ อะไร
โดยต้นเพลิงนั้นเกิดที่บริเวณบันไดเลื่อนชั้นที่สองซึ่งมีระเบิดเกิดขึ้นทำให้มีเปลวไฟเนี่ยลุกไหม้ลามไปติดที่ลิฟต์นะฮะ
โดยมีรถน้ำรถดับเพลิงของกัมพูชาแล้วก็ของบ่อนกาซิโนรวมกับสิบคันเนี่ยไปช่วยฉีดน้ำสกัดไฟ
ใช้เวลาประมาณสักสี่สิบห้านาทีก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ครับ
เบื้องต้นพบว่าเพลิงลุกไหม้จากชั้นที่สองไปจนถึงชั้นที่เก้า
แต่ก็ยังไม่สามารถตรวจสอบเรื่องของความเสียหายได้นะฮะ
จากเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ทำให้มีชาวจีนทำงานในบ่อนกาซิโนแล้วก็เป็นนักพนันชาวจีนที่พักอยู่ในโรงแรมกาซิโนนี้เนี่ยนะครับได้รับบาดเจ็บ
แต่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลปลอยเป็ดไปแล้วแต่ก็ไม่ได้มีบรรยายงานผู้เสียชีวิตนะครับ
ส่วนฝั่งไทยเองนายสวนิตสุริยกุลณอยุธยานะครับเป็นนายอำเภออรัญญประเทศ
จังหวัดสาแก้วก็ประสานความร่วมมือกับเทศบาลเมืองอรยประเทศ
แล้วก็กู้ภัยอลัญญประเทศนำรถดับเพลิงรถน้ำไปช่วยด้วยนะครับ
สแตนบายอยู่ที่บริเวณหน้าด่านพรมแดนอลัญญประเทศ
เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าไปช่วยเหลือถ้าเกิดว่าฝั่งกัมพูชานั้น
ร้องขอความช่วยเหลือเข้ามานะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีรายงานว่ามีคนไทย
เดินทางไปที่นี่แล้วก็บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ